คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันนิดนึงที่สระบุรีมีพลเมืองดีอะค่ะ
ไปเจอเด็กถูกทิ้งเอาไว้กลางป่าอยู่คนเดียวเลยนะคะ
พลเมืองดีก็ไปช่วยพาเด็กกลับไปหาพ่อแม่
ไปเจอพ่อแม่เด็กพ่อแม่เด็กก็ยังดูอายุน้อยเหมือนกับยังเป็นวัยรุ่นอยู่
พ่อแม่เด็กยอมรับค่ะว่าเอาลูกไปทิ้งเอาไว้กลางป่าคนเดียว
เพราะว่าลูกดื้อบอกว่าสาเหตุคือลูกดื้อ
พูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟังอยากจะดัดนิสัยลูก
เอาลูกไปทิ้งเอาไว้เลยอะเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะ
คือในคลิปจะเห็นว่าพลเมืองดีช่วยเด็กผู้ชายคนนี้
แล้วก็พาตัวไปให้พ่อกับแม่นะคะ

ก็เด็กดื้อดัดนิสัยอยากจะดัดนิสัยลูก

อายุใช่ค่ะยังเด็กมากสามขวบเองเด็กผู้ชาย

วิธีการลงโทษทำโทษเนี่ยมันมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้นะคะ
การสอนการอะไรแล้วเด็กยังเล็กมาก
ไปทิ้งไว้มันอันตรายจริงจริงครับ
เขาบอกว่าโอ้โหเด็กถูกปล่อยทิ้งไว้บนเขา
เดชบุญนะที่น้องรอดมาได้

เหตุการณ์ก็คือที่สุสานสุขาวดีที่สระบุรี
ทุ่มครึ่งใจคอทำด้วยอะไร
พ่อคนแม่คนมาทิ้งเด็กเอาไว้แบบนี้

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนที่ดูแลสุสานสุขาวดี

เขาก็เล่าให้ฟังว่าช่วงทุ่มหนึ่ง
เขากับภรรยานั่งดูทีวีกันอยู่

เดินออกมาดูเห็นเด็กผู้ชายอายุสามขวบ

เนื้อตัวเปลือเปื้อนเปื้อนโครน
แล้วก็มีถุงพลาสติกใส่เสื้อผ้า

ถูกพ่อเลี้ยงนำมาทิ้งเอาไว้บนเขาสุขาวดี
แล้วตรงนี้เป็นสุสานฝังศพค่ะคุณผู้ชมค่ะ

โอ้โหนายสมบูรณ์เลยบอกว่า

เพื่อให้ประสานตามหาตัวพ่อแม่เด็ก

จนเจอเนี่ยนะคะก็สักประมาณกิโลหนึ่ง

แล้วเดินมาไงครับพี่เดินมาคนเดียวก็เดินร้องไห้มาด้วย
เนื้อตัวเป็นไงครับ เปื้อนหมดเลย ก็เปื้อนหมดเลยครับ
ครับเดินตามโคนมาตามทางมีแต่โคนนะครับแถวเนี้ย

อ๋อหลงป่าอย่างเดียวเลย ครับโดนหลงป่ามา
หนูจะไปไหนจะไปหาพ่อเขาบอกอย่างนี้พ่ออยู่ไหน
ก็อยู่บ้านเสื้อเสื้อผ้าเด็กเขาเอามาด้วย
เป็นถุงใส่ถุงมาทำไงต่อถามเด็กน้อยว่าจะไปไหน
จะไปบ้าน ผมว่าหลงแน่เลยผมก็เลยพาไปหาผู้ใหญ่
แล้วเอาเสื้อผ้าเด็กใส่ถุงพลาสติกให้เด็กถือเอาไว้ด้วย
คือตั้งใจว่าไปปล่อยเอาไว้เหรอคะหรือยังไงคะทิ้งไปเลยเหรอคะ
คุณจะอ้างว่าดัดนิสัยทำโทษแล้วถ้าลูกคุณเป็นอะไรขึ้นมา

ทีมข่าวก็ไปที่ห้องเช่าที่แม่เด็กเช่าอยู่นะคะ
อยู่กับพ่อเลี้ยงห่างจากจุดที่เจอเด็กเนี่ยแปดร้อยเมตร
ประตูก็ล็อกกุญแจเอาไว้รถสีดำจอดอยู่หน้าห้อง
เพื่อนข้างห้องให้ข้อมูลกับเรานางสาวรัชนีอายุ๒๕
บอกว่าช่วงสักประมาณทุ่มหนึ่งได้ยินเสียงแม่เด็ก
บอกให้พ่อเลี้ยงเอาลูกไปทิ้งค่ะ
แม่เด็กเป็นคนบอกให้พ่อเลี้ยงเอาลูกไปทิ้ง

แล้วได้ยินจริงแม่เด็กพูดว่าถ้าไม่เอาเด็กไปทิ้ง
จะเอามีดปาดคอเด็กให้ตาย โอ้โห
สักพักพ่อเลี้ยงก็เลยขี่รถจักรยานยนต์

แม่กับพ่อเลี้ยงทุบตีลูกเป็นประจำ

ตั้งแต่มาเช่าห้องตรงนี้ได้ยินตลอดเลยนะคะ
ดุด่าทั้งทุบตีลูก
แล้วตอนเขาเอาเด็กไปทิ้งเนี่ยเรารู้ไหม รู้เพราะก่อนที่หนูจะเข้าดึกอะเข้าสองทุ่มสองทุ่มครึ่งออกจากห้องประมาณก่อนสองทุ่มประมาณสี่สิบสี่สิบห้า หนูไม่ได้ออกมาดูหรอกแต่หนูได้ยิน เราเห็นยังไงครับ
เขาบอกว่าให้เอามันไปปล่อยอยู่บนเขาแต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปปล่อยจริง แม่เขา ใครคนพูดครับ แม่ตีเยอะกว่า แต่ก็พ่อเลี้ยงก็ตี แต่ว่าแม่จะตีเยอะกว่า
ถามว่าความรุนแรงเนี่ยแม่แม่แท้เนี่ย

อ๋อตีตลอดเลย อืมใช่

เราไม่เห็นเลยว่าเขาทำแบบไหนแล้ว
บอกว่าบางทีได้ยินเสียงคือเอาหัวโขกด้วย
ฟังแบบนี้แล้วไม่น่าเชื่อจริงนะคะ
เพื่อนข้างห้องเจ้าของห้องเช่า

ว่าแม่เด็กที่เป็นแม่แท้รุนแรงกับเด็ก

เป็นคนบอกให้เอาลูกไปทิ้งเอาไว้ในป่า
หลังเกิดเรื่องพ่อแท้รีบมาเลยค่ะ

อดีตภรรยาทำกับลูกแบบนี้

แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวขอให้มันเป็นไปตามขั้นตอนนะคะ

เพราะว่าณเวลานี้สิทธิ์การเลี้ยงดูเด็กอยู่ที่แม่

ไปดูแลไว้ที่สพนแคร์ก่อน
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
บ้านพักเด็กและสตรีจังหวัดสระบุรี

ก็เรียกแม่กับพ่อเลี้ยงไปที่สพนแคร์ไปสอบปากคำ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสพนแคร์นักสหวิชาชีพ
ก็เลยคุยกับนางสาวสิรินทราอายุยี่สิบห้าปี
นี่คือแม่แท้ของเด็ก มาเจอแล้วนะฮะ
นายนันทวัฒน์อายุยี่สิบเก้าปี

คุยสองชั่วโมงกว่าเลยนะคุณผู้ชม
แล้วก็เอาไปสอบสวนเพิ่มด้วยนะคะ
ที่สำนักงานอายการจังหวัดสระบุรี
ตำรวจสพนแคร์สารวัตรเองเลยเนี่ยบอกว่า
ตัวแม่ยอมรับว่าเป็นคนสั่งให้พ่อเลี้ยง
ขี่รถจักรยานยนต์เอาลูกชายวัยสามขวบไปปล่อย
บอกให้ไปปล่อยบนเขาสุสานสุขาวดีจริง

ปล่อยไว้ประมาณห้านาที
พ่อเลี้ยงขี่รถจักรยานยนต์ไปในจุดที่ปล่อยลูกเอาไว้
แต่ไม่เจอเด็กแล้วไม่เจอลูกแล้วก็เลยกลับ
ผู้ใหญ่บ้านกับตำรวจตามมาแล้วเรียกให้ไปพบเรียกให้ไปคุย

ทิ้งไว้ห้านาทีย้อนกลับไปรับอ้าวไม่เจอเด็กแล้ว

ตำรวจบอกว่าก็เดี๋ยวขอคุยเพิ่มแล้วกัน
พ่อเลี้ยงกับแม่เด็กเนี่ยอาจจะเข้าข่ายสองข้อหานะ
ทอดทิ้งเด็กและตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะ
ตำรวจบอกว่าคือตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอย่างชัดเจน
เพราะว่าต้องรอผลสอบสวนหลายอย่างจากหลายหน่วยงาน
ยังตั้งข้อหาแม่และพ่อเลี้ยงเด็กไม่ได้
แต่อาจจะนะอาจจะเข้าข่ายนี่แหละการทอดทิ้งเด็กและพรบคุ้มครองเด็กค่ะ คือถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆถ้าฝ่ายของแม่เด็กบอกคุณถ้าคุณเป็นพ่อเลี้ยงนะ ค่ะ
คุณก็ไม่ต้องทำก็ได้ใช่ไหม
คุณก็คุยกับแม่เด็กว่าอย่าเลยอย่าเอาลูกไปทิ้งเลย

ไม่ใช่ว่าแม่เด็กสั่งให้คุณเอาเด็กไปทิ้งแล้วคุณก็ทำตาม
หรือถ้าเห็นว่าอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหดูแล้วโมโหเหลือเกิน
ก็พาเด็กขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อน้ำซื้อขนมกิน
มันแก้ปัญหาได้หลายอย่างใช่
ไม่ใช่ว่าเอาทิ้งก็ทิ้งปล่อยทิ้งเลยอย่างนี้
เด็กเป็นอะไรขึ้นมาไม่คุ้มกันจริงนะคะ
เกิดคุณลุงเขาไม่ได้ยินเสียงแล้วเดินมาดูแล้วมาเจอ
ใช่แล้วเกิดเด็กเดินหนีหายหลงไปไหนก็ไม่รู้จะทำยังไงคะ
หวังว่าน้องจะหาบทสรุปที่ดีได้สำหรับตัวน้องนะครับ